เบรกนี้นะคะมาว่ากันที่เรื่องของโพลสำรวจของทางไทยรัฐทีวีของเรา
ที่สำรวจสามีแห่งชาติ ห้า อันดับ
และที่ทราบกันดีประกาศออกไปกันแล้วเมื่อวันสองสามวันที่ผ่านมา
ก็คือสามีแห่งชาติรุ่นเล็ก
ครองใจมหาชนแฟนไทยรัฐทีวีอันดับหนึ่งนั่นก็คือ
นักแสดงและพิธีกรแห่งยุคอย่าง

แต่ว่างานนี้หนุ่มที่มาแรงเกินความคาดหมายก็คือ
หนุ่มนายนพัฒน์ลูกชายสุดหล่อของแม่หมูพิมพกาค่ะ
คะแนนนี้มานำรุ่นพี่คนอื่นขึ้นมาเป็นอันดับที่สองเลย

เสน่ห์มัดใจสาวที่ทำให้หลายคน
ความขี้เล่นแล้วก็เป็นกันเอง
และที่ขาดไม่ได้ก็คือความเป็นสุภาพบุรุษค่ะ
ที่คุณแม่หมูคนสวยเนี่ยย้ำแล้วย้ำอีกว่า
ห้ามลืมพกออกจากบ้านเป็นอันขาด
ขอบคุณทุกท่านเลยที่ร่วมโหวตกับให้ทุกคนเลยนะครับผม
ทั้งพี่กันพี่มากพี่ชอนนะครับผม

ก็ขอบคุณมากทุกท่านที่คอยสนับสนุนคอยติดตามผมครับผม
ผมก็คิดว่าการเป็นธรรมชาติน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วครับผม
แล้วทุกคนก็มีเสน่ห์ของตัวเองที่ไม่เหมือนกันอย่างนี้ครับ
แล้วก็เวลาทำงานอะไรผมก็เป็นโฟกัสหน้าที่
เวลาได้งานอะไรมาก็ตั้งใจทำเต็มที่เหมือนเดิมครับ
แม่ผมก็จะสอนเรื่องแบบพระพุทธศาสนาเรื่องแนวคิดอะไรอย่างนี้ด้วย
แล้วก็เรื่องการเป็นสุภาพบุรุษเวลาเจอใครก็ช่วยเหลือ

ผมก็ให้เกียรติทุกสิ่งที่ผมทำอย่างนี้ครับ โอ้โห

รับรองเลยว่าเทใจให้ไปเลยหมดหน้าตัก
สวัสดีค่ะคุณแม่หมูค่ะสวัสดีผ่านรายการบันเทิงไทย

ไม่มีใบตองเดี๋ยวคนอื่นเขารู้อายุกันหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ